คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไป เที่ยวไปไหว้ศาลพระการที่ ลพบุรีเนี่ยครับ อ่าฮะ
ต้องระวังนะเพราะว่าไม่งั้นนักท่องเที่ยวที่เขาไม่รู้เนี่ย
เขาไปจอดรถแถวนั้นปั๊บเดี๋ยวจะเจอแบบนี้
เอาดูกันหน่อยค่ะแบบไหนนี่ โอ้โห
เป็นยังไงล่ะยึดรถซะเลย โอ้โหพยายามจะเปิดด้วยนะ
ใช่ค่ะเนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปนะคุณ
แล้วเขาไม่ได้นั่งอยู่เฉยนะ กัดแทะแกะขอบยางต่าง
เสาวิทยุเอ่ยที่ปัดน้ำฝนเอ่ย
โดนหมดเลยเอาดูนี่คันนี้หนักเลยคุณ โอ้โหกี่ตัวคุณนับถูก
นับไม่ไหวค่ะแล้วคือเขาเห็นอาหารในรถไง

ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรถคนในพื้นที่เขาจะรู้เลย
เขาจะไปฝากที่จุดฝากรถจะมีเจ้าหน้าที่คอยไล่ลิง

กำลังพยายามแกะยางอยู่ขอบยางกระจกนะ

อย่าคิดว่าจอดแป๊บเดียวไหว้พระปางแป๊บเดียวนะ
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวรถคุณจะเสียหาย
แล้วถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้อย่าไปไล่เองนะ
แจ้งเจ้าหน้าที่สารพระการให้มาไล่
เพราะถ้าเกิดไปไล่เองอาจจะโดนลิงกัดได้นะคะ